ดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ระยองนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลย
ผู้ชายคนนี้เขาขับรถไปเติมน้ำมันในปั๊มน้ำมันแห่งนี้
แต่กลายเป็นว่าไปหัวร้อนใส่พนักงานที่ปั๊มน้ำมัน
ซึ่งเขาเป็นผู้หญิงนะคะแต่ลักษณะเขาจะดูเป็นธอมบอย
ก็คือเป็นสาวหล่อค่ะอืมนี่ค่ะผู้ชายคนนี้นะคะ
ตำหนิต่อว่าเด็กปั๊มคือตอนแรกเนี่ยเอารถไปจอด
แล้วพนักงานที่ปั๊มน้ำมันตามคลิปภาพนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าจุดที่มาจอดเนี่ยมันเป็นน้ำมันคนละชนิด
รถคันนี้จะต้องเติม เติมไม่ได้
ก็บอกว่าเดี๋ยวให้ขยับไปรอหัวจ่ายด้านหน้า

ครับก็บอกว่าต้องไปเติมหัวจ่ายด้านหน้าอืมเขาก็รอ
พอรถคันหน้าเติมเสร็จแล้วก็ขยับเข้าไปเพื่อที่จะจอด
แล้วก็เติมน้ำมัน แต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนที่ขับรถเก๋งสีขาวคันนี้ค่ะ ครับ
ต่อว่าเด็กปั๊มหาว่าไม่สนใจเขาทำให้เขารอนาน
อะไรแบบนี้คือตำหนิการทำงานของเด็กปั๊ม
ก็คันหน้าเขาอยู่ในช่องแล้วคุณยังเติมไม่ได้
ก็นั่นน่ะสิแต่มันไม่ใช่แค่ตำหนิเดี๋ยวดูนะคะดูจังหวะนี้นะคะ

เขาเป็นผู้หญิงนะเด็กปั๊มเขาเป็นผู้หญิงนะคะ
แต่เขาแค่แบบเป็นลักษณะเป็นสาวหล่อเป็นธอมบอยอะ
คุณไปทำกับเขาแบบนี้เขาหงายหลังล้มไปเลยอะ
ไปหาว่าเด็กปั๊มกระแทกหัวจ่ายน้ำมันใส่รถเขา
ตอนที่มาเข้าช่องเติมแล้วต้องเติมเนี่ยเหรอ
ไปหาว่าเขาทำแบบนั้น แล้วก็ไปทำร้ายเด็กปั๊มเลย อืม ครับ
เด็กปั๊มคนอื่นก็พยายามจะมาช่วยห้ามอะ
ดูสิคะโอ้โหแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดน่ะ
พอหลังจากก่อเหตุทำร้ายร่างกายเด็กปั๊มเสร็จเนี่ยนะครับ
ผู้ชายที่ขับรถสีขาวคันนี้ก็ขับรถออกไปเฉยเลย
นี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ ครับ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเด็กปั๊มที่ได้รับความเสียหาย
โดนทำร้ายตามคลิปนี้นะคะเป็นผู้หญิงนะคะ
นางสาวสุปรียารัตนาวิวัฒน์ค่ะ
เธอก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่สี่เมษายน
ประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะ ผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ย ครับ
ขับรถเก่งเข้ามาเติมน้ำมันในปั๊ม
แต่เหมือนกับว่าผู้ชายคนนี้อารมณ์ไม่ดีอยู่แล้ว
น้องเขาบอกพูดจาขึ้นกูขึ้นมึงตลอดเวลา
อยู่ไม่พอใจหาว่าเธอใช้หัว จ่ายเติมน้ำมัน เราเริ่ม มาฟัง ทางนี้เลย
เข้าถังน้ำมันแรงเกินไป เดินมาต่อยเธอเฉยเลยอะค่ะ
คือวันนั้นนะครับลูกค้าเขาเติมจะเติมเก้าห้า
แต่ว่าเขาจอดอยู่หน้าเก้า ใช่แล้วทีเนี้ยลูกค้าเปิดฝากระโปรงหน้า
อ่าเขากดผิดอย่างเงี้ยครับนี่ก็เลยจะเดินไปปิดให้
แล้วพอดีว่าลูกค้าเขาลงมาเขาบอกว่ามึงไม่ต้องเดี๋ยวกูปิดเอง
ใช่ แล้วทีเนี้ย นี่ก็เลยเดินไปดู อ่าว่าตู้นี้มันไม่มีเก้าห้า
ก็เลยเดินกลับมาเพื่อมาเคลียร์คันข้างหน้า
เพื่อจะให้เขาเลื่อนมาเติมเก้าห้า ใช่ ทีนี้แล้วเขาเหมือนว่าไม่พอใจ
เพราะว่าเหมือนแบบไม่รู้ว่าเขาหงุดหงิดมาจากไหนอย่างนี้ครับ
แล้วเขาว่าเนี่ยอารมณ์เสียแบบเห็นหน้าเขาก็อารมณ์เสียเลย
อะไรประมาณเนี้ยทั้งทั้งที่ว่าไม่ได้รู้จักกัน
โอ้โหไม่ใช่เรื่องเล่นเล่นเรื่องเล็กน้อยนะคะ ครับ
น้องที่เสียหายที่เป็นเด็กปั๊มคนนี้เขาก็ไปแจ้งความที่สภ.ปลวกแดง
ห้าเมษายนแล้วก็มีการเอาคลิปไปโพสต์ในกลุ่มคนของอำเภอปลวกแดง
ช่วยหาเบาะแสผู้ชายคนที่ก่อเหตุนี่นะคะ ชาวเน็ตก็เลยบอกว่าโอ้โห
งานนี้ไหว้สวยรวยกระเช้าอ้างรู้เท่าไม่ถึงการ
มันต้องมาอีกแน่เลยคำพูดประมาณนี้ไง ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้
ใช่พอรู้ตัวว่าเป็นใครก็ต้องแบบเออไม่รู้เท่าไม่ถึงการอะไรอย่างนี้
มันจะมีคำแบบเนี้ยออกมาเสมอเสมอ ป่านนี้เขาคงจะรู้ตัวแล้วล่ะ
ใช่ไหมเพราะคลิปมันเผยแพร่ไปเยอะเลย